พูดถึงสวยสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุกเนี่ย
คนที่ออกมาแฉคนแรกเลยเนี่ยเป็นข่าวดังตอนนั้นคือคุณวิโรธ
ลักษณะอดีศรนะ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีทางสมาคมรถบรรทุกเนี่ยเขาไปร้อง
ยื่นเรื่องเอาไว้เขาบอกโอ้โหเขาจ่ายสวยกันจนไม่ไหวแล้ว
เรียกเก็บสวยกันแบบหนักหนาสาหัสเหลือเกินล่าสุดนี่ฮะช่วงค่ำที่ผ่านมาคุณวิโรธ
นี่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะครับบอกต้องการไปตรวจสอบความเชื่อมโยง
ว่ารถบรรทุกคันเกิดเหตุเนี่ยเกี่ยวข้องกับสวยสติ๊กเกอร์ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไหม
หรือมันกลับมาอีกแล้ว แล้วมันเลิกไปพักนึงมันกลับมาอีกแล้วหรือเปล่า
แต่พอไปถึงนะฮะ ปรากฏว่า มีเครนเนี่ยมายกรถบรรทุกคันเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว
แล้วก็มีรถเนี่ยมาตักดินท้ายรถถ่ายเทดินไปแล้ว
คุณวิโรธถึงกับเดือดนะฮะบอกนี่มันคือการทำลายหลักฐานหรือเปล่า
เพราะว่ากรมทางหลวงเขาเตรียมเครื่องชั่งน้ำหนักมาเตรียมชั่งน้ำหนักแล้ว
แล้วคนมาเอาดินออกไปได้ยังไงมันก็ช่างไม่ได้สิ นี่แล้วมีตำรวจอยู่ในพื้นที่ ใช่
คุณวิโรธก็เลยถามตำรวจเลย บอกพี่อย่างนี้พี่ต้องเขียนรายงานนะพี่ อ๋อคุณปล่อยใครเข้ามาเนี่ย
ให้ใครมาตักดินไป แล้วเอาดินไปไหนเนี่ย เออดินเอาไปทิ้งที่ไหน
มันคือการทำลายหลักฐานหรือเปล่า แล้วสวยสติ๊กเกอร์อีกล่ะ
มันคือยังไงรูปดาวเขียวแบบนั้นมีตัวบีเนี่ยมันมันคือสติ๊กเกอร์อะไรยังไง
ถ้าพบว่ามีข้อได้จริงว่ามีการนำดินไปทิ้งจริง
ครับ ก็ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลายวัตถุหลักฐาน ครับ
และก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปล่อยปละละเลย
และอย่างไรก็ตามก็ต้องคำนวณทางวิศวกรรมได้ว่าทิ้งไปกี่คันรถ
แล้วคำนวณกลับมาเป็นน้ำหนักของดินได้ด้วย
และสามารถพิสูจน์ทำวิศวกรรมได้ว่าบรรทุกเกินหรือไม่
ครับ ครับ ครับครับ ถูกไม่ถูกครับ ดังนั้นท่านต้องเก็บให้ครบทุกประเด็นนะ
นี่ฮะทางตำรวจก็ต้องมาชี้แจงนะครับ
ท่านพันตำรวจโทประกอบอินเกตรองภูมิกับการจราจรสอนอพระขนงนะฮะ
เจ้าของท้องที่ ท่านก็บอกว่าขั้นตอนการตักดินออกเนี่ย
มันเป็นจังหวะชุนละมุนน้องมิ้น ตำรวจเอง ค่ะ
ตำรวจก็ต้องดูเรื่องการจราจรอยู่การจราจรมันติดมาก

รถบรรทุกก็ขับเลี้ยวหลบออกไปถ่ายเทดิน
ตำรวจก็ไม่รู้ว่าเอาดินเนี่ยไปทิ้งตรงไหนเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบให้
ไม่ไม่คือมันไม่น่าตักดินเร็วขนาดนั้นนะ

ตอนนั้นอาจจะชุนละมุนตำรวจก็
คิดว่าเป็นรถของกรทมกรทมก็คิดว่ารถตำรวจนี่ยังไง
คือไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ย หรอ มีกรมทางหลวงที่เอาเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยมาเตรียมชั่งอีก
ก็เลยนึกว่าให้ทางนั้นเขาทำงานกันไปอย่างนี้
ไม่รู้ตาอินตานาทำงานกันอยู่ตาอยู่มายังไงอะไรยังไง
ลองฟังช่วงที่ตำรวจคุยกับคุณวิโรธหน่อย
ครับ แต่ แต่เบื้อง ต้นอย่างนี้ครับ ทางสสปิยรัตน์เนี่ยก็ยืนยัน ก็ต้องมีการดำเนินคดี เรื่องการทำลาย ครับ

นั่นหมายความว่า ก็ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลาย วัตถุหลักฐานถูกไหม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

โอ้โห แต่ไอ้ดินเนี่ยไปไหนเนี่ยใช่ไหม
ต้องดูคลิปของเจ้าหน้าที่กรทมใช่ไหม
กำลังตักตักอยู่เนี่ยแล้วรถขนดินออกไปเลยอะ
ไม่แต่จริงถ้านึกดูตอนนั้นพอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ย
รถมันจะต้องติดมากแน่แน่ นี่นี่นี่ ทิ้งเททิ้งไปแล้วแหละพี่อุ๋ย
ถ้าเข้าโครงการอะ แต่มันเป็นพื้นที่เอกชนส่วนบุคคลเขาไง
ใช่ค่ะ อันนี้เราไม่ได้แอบถ่ายนะทางทีมผู้ว่ากทมเข้าไปนะ
ใช่ค่ะเขาบอกเลยเจ้าหน้าที่เปิดค่ะเปิดเนี่ย
แต่ว่าก็สุดท้ายเขาไม่ได้เปิดอะนะคะแต่ก็นั่นแหละ
หรือเผื่อทางเจ้าของรถบรรทุกหรือว่าไซส์งานก่อสร้างมีอะไรอยากจะ ชี้แจงอะไรอะไรก็บอกมานะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่กรทมขี่รถไล่ตามอะ
เนี่ยมันไม่น่าตักแบบได้เร็วขนาดนั้นไงพี่อุ๋ย
อันนี้ รองภูมิกับการจราจรสอนอพระขนงท่านพันโทประกอบอินเกต
มันเป็นช่วงชุลมุนตำรวจก็ต้องไปอำนวยการจราจรมันเป็นช่วงเย็น

แปลว่าตำรวจดูการจราจรแล้วไม่ดูตรงนี้
ก็ไม่รู้เขาอาจจะคิดว่าทางทีมกรทมเนี่ยเอารถมาตักดินไง

มีของหน่วยงานไหนเพื่อที่จะมาเอาดินไปรอช่าง
เพราะดินเนี่ยเป็นดินที่จะชั่งน้ำหนักของกลาง
พอตักดินเสร็จปุ๊บใส่รถบรรทุกปั๊บ

ทีมกรทมก็ถึงเพิ่งมารู้ว่า
เฮ้ย จะไปไหน ไม่ใช่
ดูตอนที่เจ้าหน้าที่ขี่รถไล่ตามที่มีคลิป
อันนี้ตอนปลายแล้วมันมีตอนต้นอยู่ใช่ไหม
ที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเห็นแล้วเขาพยายาม เรียกอะ

ล่าสุดคุณอภิชาติไพรรุ่งเรืองนะครับ
ท่านประธานสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทย
ยืนยันว่าสติ๊กเกอร์ที่เห็นติดอยู่หน้ารถบรรทุกนี่ฮะ
รูปดาวสีเขียวภาษาอังกฤษตัวบี
นี่เป็นสัญลักษณ์ของของสวยสติ๊กเกอร์
ที่ผู้ประกอบการเนี่ยใช้เคลียร์กับตำรวจท้องที่
ให้รถบรรทุกเนี่ยวิ่งระหว่างไซส์งานก่อสร้าง
ในช่วงเวลาสั้นสิบวัน

โดยสติ๊กเกอร์นี้จะเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่า
เคลียร์แล้วสามารถวิ่งได้
นอกเวลาที่กำหนดแล้วก็บรรทุกน้ำหนักเกินได้
อันนี้ข้อมูลจากคุณอภิชาติภัยรุ่งเรืองนะ
ประธานสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทย

เป็นคนเอาเรื่องพวกนี้ไปร้องกับ

ถามว่าเอ๊ะทำไมก็รถบรรทุกด้วยกันทำไมถึงไปร้องกันเอง
ก็เพราะว่ามีส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ต้องการจ่ายสวย
แต่อีกส่วนหนึ่งยังจ่ายสวยอยู่สวยสติ๊กเกอร์
มันก็ทำให้คนที่เขาไม่จ่ายสวยไม่ซื้อสติ๊กเกอร์

เพราะเขาต้องบรรทุกน้ำหนักตามน้ำหนักใช่ไหม
มันก็ไปสู้กับรถที่มันบรรทุกน้ำหนักเกินไม่ได้ไง

เพราะว่าบรรทุกน้ำหนักเกินเขาได้เที่ยวน้อยกว่า

นี่อย่าบอกนะว่ารถคันนี้ก็คือรถคันนั้น

จะมาตักจากที่นี่ไปชั่งก็คงยากแล้วล่ะ
เพราะมันคงเทรวมกันไปหลายกองแล้ว

เพื่อท่านที่ใช้พื้นที่แถวถนนสุขุมวิทย์นะครับ

ล่าสุดรถบรรทุกก็ดึงขึ้นมาได้แล้ว

อันนั้นปูยางมะตอยใช่ไหมนั่นน่ะ

แต่มันแหม่หวั่นใจนะพี่อุ๋ย
จุดแบบนี้มันจะมีประมาณเจ็ดร้อยจุดทั่วกรุงเทพ ค่ะ
อาจารย์ชาติชาติบอกว่าเพราะว่าเขากำลังเอาสายไฟลงดิน
กำลังทดสอบเอารถวิ่งผ่าน
ปกติถ้าน้ำหนักปกติเนี่ยต่อให้รถบรรทุกแบบนี้

หักลงไปเลยอะแผ่นเหล็กอะ อืม ลงไปเลยอะ
มันมีอยู่เจ็ดร้อยจุดทั่วกรุงเทพ
ถ้าถนนสุขุมวิทย์เนี่ยประมาณสองร้อยจุด

ค่ะ